พูดถึงไฟไหม้ดิฉันนึกถึงท่านนี้เลยค่ะ

ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป

โอ๊ยดิฉันคาดหวัง อะไรกับคุณไม่ได้เลยโรสลินจ๋าครับ
คุณผู้ชมดิฉันนึกถึงหลวงปู่เข็ม

บอกว่าเป็นเรื่องที่เขาเล่นกันมาเป็นมุก
คุณหลวงปู่เข็มมีอยู่จริง

ไปดูเลยคุณผู้ชมถ้าใครอยากเจอหลวงปู่เข็ม

ไม่ยับไม่เยินไม่ลามถึงตัวขึ้นไปถึงหัวเลยนะคะ
นี่คือเป็นรูปปั้นหลวงปู่เข็ม
ไอเดียเด็ดจากห้างดังย่านบางแคซีคอนบางแคนี่แหละค่ะ
ถูกนำมาจัดแสดงภายในงานปาร์ตี้ผีติดไซเรน

ที่ซีคอนเขาก็ชอบมีการจัดอีเวนต์แบบนี้
ล้อกับเทศกาลอยู่เรื่อยนะคะทุกปี

เขาบอกว่าบางคนเห็นแล้ววิ่งหนีเลยนะร้องไห้กลัว
แต่หลายคนก็แม่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมานาน
ขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหน่อยจ้าหลวงปู่เข็มจ๋า

หลวงปู่เข็มไฟไหม้สบงไฟไหม้ตัว

จริงเหรอ มาครบเลยจ้า
คุณลองไปเดินคุณลองไปเดินถ่ายรูปก็ได้นะ
หลวงปู่เข็มอยู่ฝั่งหนึ่งคุณอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดินเข้าหากัน ค่ะ

คุณว่าเท่าไหร่ดูจากสภาพหน้าเขาคุณว่าเท่าไหร่ สี่สิบห้าสิบ

ฉันว่าน่าจะอยู่ไม่ถึงก็ไฟไหม้หมดแล้ว

กองไฟยาวแปดเมตร
นี่แหละ แต่พี่โก้บอกว่าตอนนี้ลามไปไปเป็นสิบสองแล้ว

คุณผู้ชมเราย้อนกลับมา